หลายปีนะฮะสุดท้ายบันดาลโทษะนะฮะเอาปืนยิงภรรยาบาดเจ็บสาหัส
ตัวเองก็หลบหนีไปซ่อนตัวญาติแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจเข้าไปพยายามติดตามจับกลุ่มนายเอกไม่ยอมมอบตัว
และไม่ยอมโดนจับใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายไป
นะครับคุณผู้ชมสุดท้ายตัวเองก็เสียชีวิตแต่ว่าภรรยานั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าหมู่สิบสองตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิ นะฮะ
นายเอกเนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่ครับขออภัยนายวิชัยเขาซ่อนตัวอยู่
นายวิชัยอายุห้าสิบปีนะเขาหลบหนีไปซ่อนตัวแล้วใช้ปืนไทยประดิษฐ์
ยิงตัวเองเสียชีวิตนะอยู่ในบ้านหลังนี้นะเพื่อหนีความผิดจากการที่ก่อเหตุ
ยิงภรรยาตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสภรรยาชื่อวันเพ็ญอายุห้าสิบห้า
ไปยิงกันอยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์นั่นแหละนะฮะตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
นางบัวเรียนรองชายภูมิหลานสะพ้ายผู้ก่อเหตุบอกว่านายวิชัยก่อนจะปลิดชีพตัวเอง
ตำรวจเขาพยายามไปปิดล้อมเพื่อจับกลุ่มนายวิชัยไหวตัวหลบหนีไปอยู่ในบ้าน
ปิดประตูแน่นไม่ยอมมอบตัวทำยังไงก็ไม่ออกมานะฮะสุดท้ายทนแรงกดดันไม่ไหว
เอาปืนกระบอกที่ยิงภรรยานั่นแหละครับยิงตัวเองตายตามไปเพื่อหนีความผิด
เอาไปฟังเสียงหลานสะพ้ายของผู้ก่อเหตุนะครับ
สุดท้ายผู้ก่อเหตุนะฮะนายวิชัยนี่นะเสียชีวิตเลยครับอยู่ในบ้านตัวเอง
ขณะที่ตำรวจสพคอนสวรรค์นะฮะก็ได้ให้เจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐาน
ส่วนร่างของนายวิชัยคนนี้ก็นำส่งที่โรงพยาบาลเพื่อไปชนสูตรต่อไป
แล้วก็ให้ญาติญาตินั้นกลับมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
แต่ว่าสาเหตุที่มีการทะเลาะกันก็ยังไม่ได้ทราบต้องรอภรรยาอาการดีขึ้นก่อน
จะมีการสอบปากคำว่าทะเลาะกันเรื่องใดนะครับ